สนับสนุนโดย ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี

วันนี้ขอดูจากพื้นดวงเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพี่ไก่
ครั้งหนึ่งแจ้งเกิดแล้วนะจากสยามกลการแล้วพี่ไก่ก็หายไปแล้ววันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พี่ไก่จริงเคยเช็คดวงไหม

วันนี้ผูกกันเลยนะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ค่ะ

เกิด ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยเก้า นะฮะ ก็ตามพื้นดวงเนี่ยเกิดคืนวันอังคารเช้าเป็นวันพุธ
แล้วก็ตามราศีเกิดราศีมีน
ลักษณะตามเวลาเกิด ธนู ก็เวลาจะดูหนังสือก็ดูธนูบวกมีน
อันไหนมันดีก็บอกเอออยู่ราศีนี้แหละ

คนที่จะทำอย่างนั้นได้มันต้องมีสติปัญญาแล้วก็ต้องมีความเชื่อมั่น
เชื่อว่ามีสิ่งนั้นมีเชื่อว่าเป็นสิ่งนั้นเป็นเข้าใจไหม เออ
ต้องไม่เอาใจไปติดกับมันเรื่องต่างที่เป็นความทุกข์
ลักษณะราศีราศีธนูเนี่ยมีคนคุ้มครองช่วยเหลือเกื้อกูลอุดหนุน

ไม่มีที่คุ้มครองที่ปกป้อง
เป็นฉัดแก้วกั้นเกรดนะชีวิตมันจะแบบ
เป็นผุบโผล่ให้หายไป

เพราะมันไม่สามารถที่จะจุดตัวมันให้สว่างเองได้
แม้ว่าตัวเองจะมีความเป็นเทียนที่มีคุณค่ามีพลังก็ตามที
ทีนี้อาทิตย์อยู่ราศีมีนเนี่ย
ในพื้นดวงชะตาเนี่ยเห็นได้ชัดว่า
เป็นดวงชะตาที่สามารถโด่งดังมั่นคงยืนยงได้ในตอนอายุมาก
แต่นี่มีคำถามว่าแล้วเวลาหนึ่งหายไปเพราะอะไร

ไอ้ดาวเจ้าเรือนชื่อเสียงและความสำเร็จเนี่ย
มันไปอยู่สัมพันธ์ร่วมกับ ดาวที่เป็นดาวอุปสรรคหรือดาวปัญหา
ไม่รู้ว่าชาติพบที่แล้วเนี่ยพี่ไก่เนี่ย

แต่บาปกรรมนั้นหนาเป็นเครื่องสอนให้คนรู้ไว้
ใครที่ชอบนินทาให้ร้ายผู้อื่น ใครที่ชอบไปสอใส่เกือกเรื่องชาวบ้าน ใครที่เห็น เฟซบุ๊ก แล้วเขาดีหมั่นไส้เขาว่าเขาด่าเขา อุ้ย อุ้ย
ปิดกั้นโอกาสในสิ่งที่เขาควรจะได้

ผลก็คือในชาติพบนี้สิ่งใดที่ควรจะได้กลับไม่ได้
สิ่งใดที่ควรจะสำเร็จไม่สำเร็จ
ไม่ใช่แปลว่าพี่ไก่ในชาตินี้ทำแบบนั้น
แต่อาจจะแปลว่าในหลายชาติพบที่ผ่านมา
มันเลยทำให้การเวลาเนี่ยมาทดสอบในผลแห่งกรรมว่าเราต้องต่อสู้
จากวันนั้นจนวันนี้ก็ยังยืนหยัดในการที่จะทำหน้าที่
ไม่ว่าจะไม่ดังแล้วไม่ออกผลงานก็มาเป็นครูสอนอะไรแบบนี้นะ
ชีวิตมันก็เลยมีครูบาอาจารย์เฝ้าดูจนถึงเวลาการเวลานี้
เมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีที่แล้ว
จนถึงประมาณวันที่เจ็ดสิงหาคมปีนี้
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้ เป็นห่วงเวลาที่จะกลับมาเกิดอีกครั้ง
เพราะดาวพฤษฎีคือดาวประจำตัวจรเจอกับดาวมฤตยูในเรือนสุพะ
แล้วมีสิทธิ์มีชื่อเสียงกลับมาสำเร็จได้รับการยอมรับ
ฮือฮาแล้วถามว่าแล้วจะอยู่อีกยาวไหมก็ขึ้นอยู่กับว่า
ไอ้ที่กลับมาเนี่ยกลับมาได้สร้างอะไรเอาไว้อย่างไร
นี่คือความหมายนี้ชัดไหมครับ
พี่ไก่ประกวดร้องเพลงสยามกลการกี่ปีที่แล้ว

ถ้าเราดูว่า ยี่สิบหก ปี จริง ๆ ดาวมันจะเปลี่ยนแรงๆเนี่ยทุกรอบกี่ปี

สิบสองปีอันนี้น่าจะสองรอบแล้วก็รอบนี้เป็นรอบที่สาม
ใช่ รอบนี้ก็จะกลับมาเพราะว่าดาวพฤษฎีกลับมาสู่ในจุดที่กำลังจะรุ่งโรจน์รุ่งเรือง
ตามห่วงเวลาที่ได้บอกจนถึงสิงหาคมปีนี้
ทางพี่ไก่อยากรู้ว่าเดี๋ยวจะถามพี่ไก่นะว่าพี่ไก่สนใจร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่น้องสนใจเริ่มที่จะนินทาผู้คน

ใน นั้น ก็ จะแบบมีความสุขมากที่ได้ร้อง ร้องเพลงค่ะ ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วก็อาจารย์ก็จะเรียกออกไปร้องเพลงหน้าห้องให้เพื่อนๆฟังเนี่ยค่ะอือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ ไม่ได้ปกติไม่ได้ปกติ เกิดมาลัคนาราศีธนู ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนการงานมันแปลว่างานดาวพุธการพูดการ เจรจา เนี่ยตอนนี้แม่หมอแหม่มแหม่มเขาเรียนโหราศาสตร์นะดาวดาวดาวพุ ธเรื่องอะไรนะ การพูด ค่ะ เรื่องการพูด ค่ะ
พูดการร้องเรื่องการเจรจาการสื่อสาร
ดาวพุทธดวงนี้ในดวงชะตาดาวพุธเนี่ยนะแปลกนะดาวพุธอยู่ในเรือนคู่ศัตรู ของพี่ไก่เป็นไงบ้าง
แล้วร่วมกับดาวเสาเป็นคู่สมพลในพื้นชะตาเดิม
แปลว่าอะไรไม่ได้ร้องแบบปกติในจุดที่เริ่มต้น
ต้องร้องประเภทแบบลักษณะ
เกี่ยวข้องกับชีวิตวิญญาณปลุกกำลังใจ
ที่ไม่ใช่การที่ใครก็ร้องได้
มันจะต้องใช้พลังของความรู้สึก

หรือเสียงที่มันต้องแปลกในการ

เปล่งเหมือนกับคนอื่นที่เขาเป็นเนี่ยมันไม่ใช่มันต้องแตกต่างออกไป เพราะฉะนั้นเหมือนพี่ไก่ก็เริ่มมาถูกตามตามดวงเหมือนกัน เริ่มร้องเพลงในโบสถ์เป็นเพลงอะไรคะ ต้องต้องถามเลยว่า
คือเป็นเพลงบทเรียนที่ครูสอนอย่างเช่น
โอ้เห็นมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแดงจ๋า

ประกวดร้องเพลงอุ้ยโตแล้วค่ะ

เรียนจบหรือยังคะตอนประกวด
มันคือมันไม่ได้เรียนจบอะค่ะมันชีวิตมันหักเหหลายอย่างมาก
จริงจังตอนไหนประกวดร้องเพลงจริงจังเลย
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เสียค่ะ

คุณแม่เสียตอนอายุจะสิบสองคุณพ่อเสียอายุใกล้จะสิบห้าค่ะ
คืองี้นะดวงชะตานี้เนี่ย พันธุไปเป็นประปูปูปะปะแปลว่าสูญเสียพ่อและแม่
หรือถ้าเกิดว่าพ่อแม่อยู่เขาก็สุขภาพไม่ดี ต้องเป็นผู้ที่ไปดูแลเขาสมมติยังอยู่นะ
ข้อที่สอง พันธุไปเป็นปัตตนิก็แปลว่าชีวิตความรักจะเป็นตัวนำทางไปอีกอย่างหนึ่ง
ความรักแปลว่าถ้าเกิดมีความรักมันก็นำทางมันทำให้ชีวิตกลายเป็นประคือปุปุปะปะ
แทนที่มันจะรุ่งโรดหรือไปอะไรได้ไกลมันต้องพึ่งพาในวันเวลาหนึ่ง
แล้วก็อาจจะไม่ได้สมหวังเพราะความรักเนี่ย ผิดพลาดมีปัญหามีความทุกข์
เพราะดาวสุกอยู่ในเรือนเสาจะมีโทษและทุกข์หรือวิบากรรมนำพาเอา
ให้ชีวิตนั้นโศกเศร้าหรือไม่สมดั่งใจ เรื่องความรักเป็นอย่างนี้ไหมฮะ

ชีวิตหลากเคตั้งแต่เด็กเลย

เป็น single mom ค่ะ เริ่มประกวดร้องเพลงจริง ๆ ก็คือ
ตอนที่มาเป็นมาอยู่กับคุณแม่

แล้วก็ก็ชอบตะโกนร้องเพลงในบ้านจน

เพราะว่าสมัยก่อนคนเขาไม่ชอบเขาไม่ไม่ ยอมรับ ใช่ค่ะไม่ยอมรับจะบอก เต้นกินรำกินร้องกิน
ใครว่าเป็นนักร้องก็ต้องหลบแบบไม่กล้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ตะโกนร้องเพลงในบ้านตลอดเวลา
แม่เขาก็เลยแบบว่าคือแบบโอ้โหมันสงสัยจะห้ามไม่อยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะประกวดที่แรกก็คือเป็นที่ที่คุณแม่เคยร้องเพลงอยู่ที่นั่น
เพราะว่าคุณแม่เขาจะฝากเราฝากเราดู
ก็จะได้เห็นอยู่ในสายตา จะได้ไม่ไปไหน ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ที่นั่นเขาจะมีว่าสถานที่นั้นเนี่ยเขาก็จะมีว่า
ถ้าคนที่ได้แชมป์หนึ่งในสามเนี่ยจะมีสัญญาร้องที่นั่นหนึ่งปี
อย่างน้อยนี่ก็แบบไปเริ่มร้องในที่แบบสถานที่ดีเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เลยต้องร้องอยู่ หนึ่งปี เลยได้ร้องได้ค่ะ
พอเราร้องอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะความที่เราเนี่ยอยากจะได้เงินเดือนเยอะ
คือสมัยก่อนเนี่ยเงินเดือนร้องเนี่ยสามพันเองเดือนหนึ่ง
แล้วพอมาได้อยู่พอมาร้องที่คลับใหญ่เนี่ย
ก็จะได้เดือนละหมื่นหรูหรามาก ใช่ค่ะ ต่างกันเยอะนะ
แต่ถ้าอยากจะแบบร้องเพลงในโรงแรมต้องร้องเพลงสากลเก่ง
เราก็พยายามหัดเพลงสากลเก่งจนกระทั่งได้ไปแทนพี่ท่านหนึ่งพี่นักร้องท่านหนึ่ง
ที่เขาอยู่ที่โรงแรมเอเชียก็ไปไปร้องแทนเขาปรากฏพี่เขาออกค่ะ
พี่เขาลาออกเราก็เลยได้เขาก็ถามเราว่าเจ้าของโรงแรมก็ถามว่า
เราน่ะอยากร้องไหมเราบอกอยากร้องแล้วก็พอดีไปเจอพี่พี่เลี้ยงลาโคนิกอะค่ะ
วงลาคอนิกวงพี่มัมอะค่ะเขาเล่นอยู่เขาบอกว่าแกน่าจะไปประกวดนะ
ตอนนั้นเปิดประกวดพอดีแกก็ลากไปแล้วออกค่าสมัครให้ด้วย
ก็คือเป็นสยามกลการเป็นการประกวดอีกครั้งหนึ่งที่แจ้งเกิดของพี่ไก่
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ อืม โอ้ยไปตัดต่อมาคนลุก แก่งานยัง

สยามกลการชีวิตพี่ไก่เปลี่ยนไปเลยไหมคะ
พอตรงนั้น เปลี่ยนมาก หลังจากที่เราชนะ ชนะเลิศถูกไหมคะ

คุณคุณแม่หญิงพรทิพย์นรงเดชนะคะ
ทำให้อาชีพนักร้องเนี่ยมีค่าแล้วก็มีเกียรติมากขึ้น
มากเลยค่ะจนแบบว่าคือ
จากที่เราเคยไม่กล้าบอกใครว่าเป็นนักร้องอะ
เราแบบว่าพอใครถามเราเป็นนักร้องค่ะ

ผ่านเวทีของสยามกลการยิ่งนะยิ่งมันดูมีคุณค่า

ตอนนี้ก็คือร้องเจ็ดที่ได้แสนกว่าบาทเงินเดือน
เมื่อ ยี่สิบหกปีที่แล้วค่ะ
แสนกว่าบาท ถ้าเทียบกับทุกวันนี้คงเป็นล้าน ร้องเจ็ดที่

ค่ะเป็นแสนเกือบเกือบสองแสนได้ค่ะ

ค่ะก็คือเบื่อเบื่อสังคมเบื่อ

เบื่อเพื่อนที่หาจริงใจไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่รายได้เยอะอย่างนี้ก็น่าจะมีเงินเก็บเป็นถุงเป็นถัง
หลงละเลอไงคะ ยามตูมีผีผอมตอมกันแดกยามโลงแตกผีอ้วนชวนกันหนีเพ็ญเดือนเพื่อนดินเนี่ยสิ้นหาเพ็ญ ตอม กันแดด
ฟ้าเนี่ยหาง่ายดาวบนท้องฟ้าเอามาเป็นเพื่อนใจยังง่ายกว่าหาเพื่อนบนโลกมนุษย์ ฟังแล้วน้ำตาจะไหล